คุณผู้ชมครับผู้หญิงท่านนี้นะฮะตลาดนัดตั้งแล้ว
ก็จะไปเดินซื้อกับข้าวนะครับตลาดนั้นเนี่ย
เขาก็จะกางร่มใช่ไหมบางแดดขายของร่มมันก็จะเกยเกยกัน
แต่กรณีนี้ไม่รู้ลมพัดแรงหรือว่าล็อกล่มไม่ดี
ร่มมันเอียงมาครับเอียงมาครับไอ้ก้านร่มเสียบเข้าตรงนี้ครับ
คุณผู้ชมฮะใต้ตาใต้ตาของพี่ผู้หญิงคนนี้ครับ
คุณผู้ชมฮะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังตอนประถมพยาบาลหน่อยนะครับ โอ้โห
ขยับก็โอยนะครับ หวัดเสียว ครับนางสาวขออภัยครับนางสกาวรัฐกัน จุดสำคัญ
ปานท่านอายุห้าสิบเก้าปีถูกเหล็กก้านร่มร่มใบร่มอันใหญ่นี่นี่ร่มเนี้ยร่มแม่ค้าอืม
นะฮะที่บังแดดร้านขายข้าวแกงทิ่มเข้าใต้ตาขวาลึกเข้าไปประมาณหนึ่งนิ้วนะ
มีเลือดไหลซึมออกมากู้ภัยต้องประถมพยาบาลอย่างเบามือนะครับ
แล้วต้องตัดเหล็กก้านล่มให้ได้ก่อนอืมป้าปุ้มป้าปุ้มเป็นแม่ค้าขายผลไม้
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าลมมันแรงนะฮะแล้วร่มมันก็ล้มเนี่ย
ปักเข้าใต้ตาพี่คนนี้นะครับแต่คนเจ็บสติดีนะเอามือจับร่มเอาไว้
ส่วนป้าเจ้าของร้านขายข้าวแกงนะครับที่เป็นเจ้าของร่มก็ช่วยกันตก
ใจฮะป้าเป็นลมไปเลยครับนะฮะเจ้าของร้านล่าสุดนะครับ
เราไปที่โรงพยาบาลไปพบกับผู้บาดเจ็บซึ่งนอนพักรักษาตัวอยู่ครับ
นางสกาวรัฐบอกว่าตอนนี้เนี่ยหมอตัดเอาเหล็กก้านร่มออกแล้ว
โดยไม่ได้กระทบกระเทือนลูกตาโอ้โหเคราะห์ดีจริงนะฮะ
คือแพทย์ให้กลับบ้านนะเธอก็ไม่ติดใจเอาเรื่องเอาราวอะไรกับแม่ค้านะ
เพราะถือว่าเป็นอุบัติเหตุโอ้โหใจพี่ได้
นิดเดียวเองนะน่ะ ใช่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็แค่ฝากเตือน พ่อค้าแม่ค้ากางร่มเนี่ยเช็คด้วยว่ามันแน่นหรือเปล่าฮะ
เขาถอดเหล็กออกไป อ๋อถอดเหล็กออกไปใช่ป่ะอ๋อ แล้วตอนนี้ต้องต้องรอผ่าตัดหรืออะไรหรือไม่ต้อง ไม่ต้องแล้วจะหมอบอกถอดออกได้แล้วก็ไม่ต้องผ่าแล้ว อ๋อก็เดี๋ยวรออาการดีขึ้นนะครับ ไม่อยากเป็นคดีความไม่สงสาร
ก็แม่ค้าเขาก็เป็นลมไปเลยนะเขาเห็นเลือด เขาเห็นเลือดเนาะเขาก็ไม่ได้ตั้งใจเราก็ไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอุบัติเหตุ โอ้โห ผู้สื่อข่าวไปที่ตลาดนัดไปดูหน่อยไอ้ตรงที่เกิดเหตุมันเป็นยังไง
นี่แหละฮะ ไปก็ไปเจอกับพี่ออนอุมายั่งยืนอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เป็นลูกจ้างร้านข้าวแกงเล่าบอกว่าปกติเธอกับสามีเนี่ย
ก็เป็นลูกน้องคอยช่วยที่ร้านใช่ไหมตั้งร้านกลางร่ม
แต่ในวันเกิดเหตุเธอกับสามีไม่ได้มาช่วย
ไม่ได้มาเจ้าของร้านก็ทำคนเดียวครับทำคนเดียว
แล้วด้วยความที่เจ้าของร้านท่านก็อายุค่อนข้างมากนะฮะ
ก็แค่กางร่มแต่อาจจะไม่ได้ผูกไม่ได้ผูก
หรือว่าไม่ได้หาอะไรหนักมาทับขาร่มเอาไว้
แล้วลมมันพัดมาพอดีนะครับก็เลยล้มเกิดอุบัติเหตุ
แนะนำเจ้าของร้านเปลี่ยนไปซื้อเต็นต์ดีกว่า
แทนการกางร่มจะได้ปลอดภัยนะครับ

แต่ก็ทำให้เรารู้ว่ามันเกิดขึ้นได้นะคะ
กรณีแบบนี้ก็ระมัดระวังค่ะ
โชคดีค่ะที่ไม่โดนจุดสำคัญนะคะ